คุณผู้ชมครับนักอาชญาวิทยานะครับ นะฮะ
ยอมรับบอกว่า คดีแตงโมนะฮะ มีข้อพิรุธหลายอย่างนะครับ
จะต้องใช้หลักทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย เข้ามาพิจารณาควบคู่ไปกับการสอบสวนของตำรวจด้วย อืม
รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงศ์ภูตระกูลนะครับท่านเป็นประธานบริหารหลักสูตรอาชญาวิทยา
และการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตตั้งข้อสังเกตในคดีของคุณแตงโมตามหลักอาชญาวิทยา
ท่านชี้นะชี้บอกว่ามีข้อสงสัยหลายจุดเลยนะฮะ
โดยเฉพาะพฤติการของกลุ่มผู้โดยสารในวินาทีที่เกิดเหตุ
คือท่านบอกว่ามันขัดแย้งกับสถานการณ์คนตกน้ำน่ะ นะคนตกน้ำโดยส่วนใหญ่เขาก็จะรอ
จะเฝ้าจะหาจะช่วยให้เจอนะครับรวมไปถึงข้อสงสัยในจุดเกิดเหตุ
ที่เพื่อนของคุณแตงโมให้ข้อมูลโดยเฉพาะประเด็นการไปนั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือ
โดยกรณีเหล่านี้ต้องใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์ควบคู่กับการสอบปากคำนะครับ
เพื่อนบนเรือของคุณแตงโมทั้งหมดนั่นแหละ ลองฟังดูครับ
เช่นหลายประเด็นหลายคำถามที่สังคมมาเลยอาจจะตั้งคำถามก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
จริงแล้วอาจจะแบบเป็นอุบัติเหตุทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแต่แน่นอนครับ
ทุกข้อสงสัย ทุก คำถามที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ต้องอธิบายได้โดยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นิติวิทยาศาสตร์ทางนิติเวชครับ
พยานบุคคลที่อยู่บนเรือ คิดว่าพูดไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
โดยจากที่ฟังดูนะครับ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่บอกความจริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
จะรู้ได้ไงว่าเขาจะพูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงคือ ต้องใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มาช่วยคือเครื่องจับเท็จฮะ อืม
แล้วเมื่อกี้ตำรวจบอกยังไม่ต้องใช้เครื่องจับเท็จ
บอกว่าพนักงานสอบสวนก็มีหลักการในการสอบอยู่

มาดูประเด็นนะฮะที่อาจารย์เขาตั้งข้อสังเกตนะครับ
หนึ่ง เหตุใดกลุ่มเพื่อนที่ออกจากที่เกิดเหตุไม่ติดตามการช่วยเหลือต่อ
สอง การให้ข้อมูลของกลุ่มเพื่อนที่ไม่สอดคล้องกันในตอนแรก
โดยพุ่งไปที่ประเด็นการไปปัสสาวะของคุณแตงโมเนี่ย
สาม ตำแหน่งโดยสารบนเรือก่อนเกิดเหตุมันเป็นยังไง
ก่อนเกิดเหตุนะนะสี่ร่องรอยบนร่างของคุณแตงโม
ซึ่งต้องชนสูตรอย่างละเอียดและแยกแยะให้ได้ว่าจุดนี้เกิดจากอะไร
จุดนี้เกิดจากอะไร ห้า ผู้โดยสารบนเรือต้องเข้าสู่การตรวจสอบ
ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์เช่นกันครับ